ที่มีการออกวิ่งนะคะกับกิจกรรมวิ่งการกุศลกรุงเทพบางสะพาน สี่ร้อย กิโลเมตรนะคะ
ในวันนี้พี่ตูนก็วิ่งมาถึงจังหวัดสมุทรสงครามแล้วค่ะ
ออกสตาร์ทวันที่สองของการวิ่งการกุศลกรุงเทพบางสะพาน
ตั้งแต่เช้าตรู่โดยมีแฟนสาวก้อยรัชวินและประชาชน
ให้กำลังใจพร้อมร่วมบริจาคตลอดเส้นทางที่ผ่าน
โดยวันนี้ร็อกเกอร์หนุ่มมาถึงจังหวัดสมุทรสงคราม
และเดินทางมาที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบ หรือโรงเรียนบ้านบางแก้ว
เพื่อนำสิ่งของและอุปกรณ์การเรียนและกีฬา
พร้อมด้วยทุนการศึกษาจำนวน สามหมื่น บาท
มอบให้กับโรงเรียนเพื่อบำรุงการศึกษาของน้อง
และรับบริจาคจากผู้ที่ต้องการจะสมทบทุน

หนุ่มตูนยังคงพักอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ก่อนที่จะวิ่งไปยังจังหวัดเพชรชบุรีและประจวบคิริคัน

รวมระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตรค่ะ
วันนี้วิ่งไปถึงจังหวัดสมุทรสงครามแล้วนะคะ
แล้ววันที่สิบจะไปถึงบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันค่ะ
ซึ่งกิจกรรมการวิ่งในครั้งนี้เป็นการระดมทุน
เพื่อหาเงินไปช่วยซื้อเครื่องมือแพทย์

ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ดีๆนะคะที่มีแต่ได้กับได้ อืม ค่ะ
สุขภาพดีด้วยได้ทำบุญด้วย

แล้วเห็นไหมว่าตลอดระยะทางที่พี่ตูนวิ่งไป
อย่างไปวิ่งไปถึงจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็ไปบริจาคให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบอีกด้วย
โอ้โห น่าชื่นชม ปรบมือเลย
เป็นร็อกเกอร์หนุ่มหัวใจนักกีฬา
แล้วก็เรียกได้ว่าทำดีเพื่อพ่อจริงเลย